มาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะฮะ
ก็อย่างที่เราทราบว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทาง

ให้ประชาชนผู้ค้ารายย่อย
จองมาซื้อในแต่ละงวดก็แล้ว
คละชุดไม่ให้รวมชุดได้ก็แล้วนะก็ยังเกินแปดสิบบาท นะฮะวันนี้ครับล่าสุดครับมีวิธีการใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ค่ะ
นี่นะฮะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่
ระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ว่าด้วยการจ่ายเงินรางวัลในการจับกลุ่มผู้ขายสลากเกินราคา
การจับกลุ่มผู้ขายสลากเกินราคานะฮะ
โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้แจ้งความนำจับ
และเจ้าหน้าที่ผู้จับกลุ่มผู้ขายสลากเกินราคา
เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วนะ โดยจะจ่ายให้อย่างนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่คนที่ไปจับกลุ่มได้รับคดีละ เท่ากับจำนวนเงินที่เปรียบเทียบปรับ
แต่ไม่เกินคดีละสองพันบาท
ผู้แจ้งความนำจับได้รับคดีละ หนึ่งพันบาท ค่ะ
ถ้าถึงที่สุดแล้วคดีนี้ไปถึงที่สุดนะเอาไปเลย
รับมาก็แปดสิบกว่าบาทแล้วอะจากยี่ปั๊ว
ก็สำนักงานสลากคงมองว่า
อันนั้นก็เป็นส่วนที่ไปรับมาเกินราคา
แม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็บอกว่า

ทำไมไม่ไปแก้ที่ต้นทาง

แต่ว่าหลักการที่ออกมาเนี่ยการขอรับเงินรางวัลก็คือต้องคดีสิ้นสุดแล้วนะฮะ
คดีเป็นที่สิ้นสุดแล้วท่านแจ้งความเจ้าหน้าที่ให้ไปจับ
เจ้าหน้าที่จับแล้วมีการส่งฟ้องอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
คดีถึงที่สุดแล้วถึงจะได้เงินรางวัลนะครับ
คำถามตามมาแน่นอนท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร
ให้มีรางวัลนำจับ คนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเกินราคาแปดสิบบาทนะครับ
เรื่องนี้ นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
การออกประกาศออกระเบียบมาแบบนี้นะครับ
ก็เพราะต้องการให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรางวัลนำจับอย่างชัดเจน
ที่ผ่านมาได้มีการให้เงินรางวัลนำจับกับผู้แจ้งความ
หากพบการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาอยู่แล้ว
เพียงแต่ไม่ได้ประกาศออกมาให้ชัดเจนในลักษณะแบบนี้เท่านั้น
อย่างวันนี้ออกมาเป็นราชกิจจานุเบกษาเลย แม้จะเป็นการถูกมองว่านี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
แต่ว่าอาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าเชื่อว่าวิธีนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธี
ที่จะช่วยแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาได้เพราะอาจทำให้ประชาชนหันมาให้ความสนใจ
ช่วยกันตรวจสอบเป็นหูเป็นตาให้กับภาครัฐมากขึ้นเนื่องจากเงินรางวัลนำจับที่ได้ก็ถือว่าก็ไม่น้อย
ให้หนึ่งพันบาทต่อหนึ่งกรณีเนี่ยเท่ากับถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวครึ่งใบ
ส่วนการแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาเอาแบบ ให้เป็นรูปธรรมนะครับให้หมดสิ้น
โศกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าก็ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก็คือกลุ่มพ่อค้าคนกลาง
หรือว่าพวกยี่ปั๊วซึ่งเป็นคนได้โคต้าสลากมาแล้วก็เอามากำหนดราคา
เอามารวมชุดขายเอามาปล่อยให้กับมือต่อต่อไปนี่เป็นปัญหาที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
พยายามแก้ไขมาโดยตลอด และยังต้องแก้ไขต่อไป อันนี้ผมพูดเอง ค่ะ ใช่ค่ะ
พยายามแก้ไขมาตลอดนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะ
ทีนี้แม่ค้าสลากรายย่อยนะครับ อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
บอกว่า เขาไม่สามารถขายได้หรอกใบละแปดสิบบาท อันนี้รายย่อยนะฮะ
มือสุดท้ายเลยนะครับไปหาท่านเนี่ยเจอเลยเนี่ยนะฮะ
ยืนรอหรือว่าขี่จักรยานไปเนี่ยนะ แม่ค้าที่จังหวัดเลยนะครับ
อยู่ที่ด่านซ้ายบอกว่าต้นทุนมาก็แพงอยู่แล้ว
จะให้ขายใบละแปดสิบบาทเนี่ยกองสลากต้องปล่อยมาที่ใบละหกสิบห้าบาทค่ะ
ดังนั้นกองสลาก คือต้นทุนที่ไปรับมาจากกองสลากเนี่ย
ต้องอยู่ที่ใบละหกสิบห้าแล้วกองสลากก็ต้องไปจับยี่ปั๊วด้วย
เพราะยี่ปั๊วรับมาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ล่ะเอาเป็นว่ามาถึงเขาเนี่ย
มันแพง บางทีมันเกินแปดสิบหรือว่าเท่าแปดสิบแล้วเขาขายไม่ได้ ค่ะ
เป้าให้เลยกองสลากต้องไปจับยี่ปั๊วที่สนามบินน้ำ
ที่สี่แยกคอกวัว รวมถึงตลาดค้าส่งที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

จับคู่ให้ คนที่มีโควต้าที่รับไปรษณีย์ค่ะ แค่ วันที่รับโควต้า แค่หน้าไป
ขาดทุนไปสักแปดสิบเก้ารับแปดสิบเก้าขายแปดสิบ มันจะอยู่ได้ไหมคะรายย่อย
คือแม่ค้ารายย่อยเขาบอกเขาฟังข่าวนี้เขาได้ยินเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่สบายใจ
ใช่เขาก็เหมือนกับว่าต้องขายลอตเตอรี่ไปหวาดระแวงไป

แต่เขารับมามันก็เกินแปดสิบอยู่แล้วเขาบอกแบบนี้ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดจะถามว่าอ้าวก็เขามีโคต้าให้ไงคนละห้าเล่ม
จองโคต้าได้ตั้งห้าพันใบเขาบอกว่าคนที่อาชีพขายตรงนี้จริงเนี่ย
คนละห้าเล่มเนี่ยนะ ไม่พอขาย ไม่พอกินเขาก็ต้องไปรับมาเพิ่ม ค่ะ
ก็ไปซื้อกับคนที่ลงทะเบียนไว้กับกองสลากไงแล้วคนที่ลงทะเบียนไว้มาขายต่อเขาก็ขายแพงไง
มันก็วนไปเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ

ลองดูนะฮะท่านสำรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นยังไงกันบ้าง